อ้าวมีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเขาให้ข้อมูลยืนยันนะคะว่าเสียแป้ง
หนีจากเขาบรรทัศน์ตั้งแต่เก้าพฤศจิกายนแล้วค่ะ
หลังเกิดเหตุยิงประทะแค่วันเดียว

แล้วไอ้ที่อยู่อยู่กันที่ไปแบบโอ้ยกระชับวงอะไรกันเนี่ย
คือเข้าไปแล้วลงไปแล้วตั้งแต่แรก
แล้วรู้ตัวแล้วด้วยว่าใครพาเสียแป้งหนี
ไล่กันไปนะคะอืมหลังจากที่เหตุการณ์ยิงประทะที่เกิดขึ้นที่วันนั้นเนี่ย
ตอนแรกถึงขั้นมีข้อมูลออกมาว่าวิสามันฆาตกรรมแป้งเรียบร้อยแล้ว
อะไรใช่ไหมคะอ่าแล้วกลายเป็นว่าอ้าวไม่จริงแปดพฤศจิกายนตอนนั้นเนี่ย
เขาและหลบซ่อนตัวอยู่ในจุดสูงข่ม จุดสูงข่มเขาบอกว่ามันเป็นจุดที่มองเห็น
การทำงานของเจ้าหน้าที่ทั้งหมด ทั้งตามแนวเทือกเขาจนถึงอ่างเก็บน้ำคลอง
หัวช้าง จากนั้นเก้าพฤศจิกายนเสียแป้ง ลงจากเขาบรรทัศน์ไปแล้วค่ะ
เพราะมีคนกำหนดเส้นทางไว้ให้เรียบร้อยเสร็จสับ
ประกอบกับตำรวจเพิ่งจะทราบว่าจุดลงจากเขาบรรทัศน์เนี่ย
มีเยอะเป็นสิบจุดน่ะ
พฤศจิกายนเจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังเข้าไปปิดล้อมอีก

เพราะเสียแป้งลงไปตั้งแต่วันที่เก้าแล้วไงตามหลังเขาไปหนึ่งเก้านะคะ

นักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งในจังหวัดมารอรับเสียแป้งที่ตีนเขา
เจ้าหน้าที่รู้ตัวแล้วด้วยนะคะว่านักการเมืองท้องถิ่นที่ว่าคนนั้นคือใคร

ที่อำเภอท่าแพรจังหวัดสตูน

สมมุติว่าเสียแป้งเนี่ยหนีลงมาจากเทือกเขาบรรทัศน์

พอสำรวจดูเนี่ยปรากฏว่าก็จะเป็นท่าเรือเล็ก
ย่านชุมชนนะคะชาวอำเภอท่าแพร
ก็จะมีเรือหางยาวของชาวบ้านเขาจอดอยู่หลายลำอยู่แล้วล่ะ
ซึ่งแต่ละลำก็ออกสู่ทะเลได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ท่าเรือทุ่งลิ้นตำบลสาคร

แพจังหวัดสตูลนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูเส้นทางที่คาดว่าเสียแป้งเนี่ยใช้หลบหนีหลังจากลงจากเทือกเขาบรรทัด ซึ่งเส้นทางเนี้ยจะพาไปที่บริเวณใดเดี๋ยวเราไปลงเรือกันเลยครับผม ครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ท่าเรือ พี่ติลงเรือหางยาวเลยนะคะ ไปกับคุณลุงรันค่ะ
เป็นคนขับเรือนะคะก็ล่องไปที่ปากคลองทุ่งริ้น
ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับทะเลสตูน
ตลอดระยะทางที่ล่องเรือไปเนี่ยจะเห็นต้นโกงกางขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ
บรรยากาศก็เงียบสงบค่ะ
จะมีเรือหางยาววิ่งสวนกับเราบ้างเป็นบางครั้งนะคะ
นี่ บรรยากาศเป็นแบบนี้
ถ้าดูจากแผนที่เนี่ยจะเห็นว่าพี่ติเดินทางมาจากเทือกเขาบรรทัศน
ฝั่งภูผาเพชรจังหวัดสตูลมาท่าเรือทุ่งริ้นระยะทางหกสิบกิโลเมตร
จากนั้นก็นั่งเรือต่อไปยังท่าเรือที่สองเป็นระยะทางสิบกิโลเมตร
ถึงปากคลองทุ่งริ้นแล้วล่องออกทะเลไปเรื่อย
นาทีคุณก็จะเห็นเกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียค่ะ
รวมถึงเกาะตารุเตาแล้วก็เกาะเล็กเกาะน้อย
ที่กระจัดกระจายอยู่ในแผนที่เต็มไปหมด
นี้เราก็มาถึงบริเวณปากคลองทุ่งลิ้นแล้วนะครับผม
ซึ่งเราใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ แปด นาทีจากบริเวณท่าเรือ

เรือใหญ่เนี่ยไม่สามารถเข้ามาได้เพราะมันไม่ใช่ร่องน้ำลึก
เรือที่จะสามารถมารับเสียแป้งได้ที่คาดว่านะครับคาดว่า
ลุงรันคนขับเรือก็บอกว่าเส้นทางนี้เดินทางไปเกาะลังกาวีได้
หมู่เกาะอินโดนีเซียก็ได้เหมือนกันแต่ต้องมีเรือมารับไปต่อ
ซึ่งถ้าเรือที่มารับเป็นเรือใหญ่เนี่ยมาไม่ได้เพราะว่าทะเลสตูนท่าน้ำไม่ลึก
ที่ผ่านมาเนี่ยลุงไรบอกไม่เคยรู้จักเสียแป้งมาก่อนนะ
แต่ถ้าลงมาจากเทือกเขาบรรทัศน์แล้วมาท่าเรือทุ่งริ้นเนี่ย

ถึงแม้เส้นทางนี้จะไปเกาะลังกวีได้
แต่เจ้าหน้าที่ของมาเลเซียเขาก็มีมาตรการเข้มงวดมากเหมือนกัน
เรือคือว่าเขามารับอย่างนั้นแหละ ครับ จะไปได้ แล้วเรือ
จะมารับนี่จะต้องเป็นเรือยังไงเรือแบบนี้ไปได้ไหม ไปได้อยู่ ไปได้ไปได้อยู่
ได้ก็ครึ่งทางถ้าไปเกาะหลังกาวี เข้า

ประเทศเขาแล้วเคยเราเคยไปเกาะลังกาวีไหมเคยขึ้นไปไหม เคยขึ้นแต่แต่นานแล้ว สมัยนู้นเป็นยังไง
สมัยเขาไม่เข้มงวดเอง

พอไปที่ท่าเรือที่สองท่าเรือสาครนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือในอำเภอท่าแพรเหมือนกันค่ะ
ห่างจากท่าเรือทุ่งริ้นสิบกิโลเมตร
ท่าเรือนี่ติดอยู่ติดกับชุมชนเลยนะคะ

จะมีแต่ก็แค่เรือของชาวบ้านอย่างเดียวอะค่ะ
ซึ่งจุดนี้อยู่ห่างจากทะเลสองกิโลเมตรนะคะ

บอกว่าเสียแป้งคงไม่น่าใช้เส้นทางนี้หรอก

น่าจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าแถวนี้มัน ระบบการ ป้องกัน เพราะอะไรครับผม
เหมือนจะมีคนนอกเข้ามาหรือว่าจะมีการตั้งด่านตอนกลาง

ตูนนะคะว่าเสียแป้งไม่น่าจะหลบหนีไปยังมาเลเซียและอินโดนีเซีย
เพราะเสียแป้งเนี่ยไม่ได้มีพักพวกอยู่ที่สตูนเลย
การที่จะขึ้นเกาะลังกาวีก็เป็นไปได้ยาก
เพราะอย่างที่บอกว่ามาตรการเขาก็คุมเข้ม

เป็นหนึ่งในข้อมูลที่ทำให้พบตรเองบอกว่า
เชื่อว่าเสียแป้งยังคงอยู่ในประเทศไทย
อ่าก็